ต้องตัวกันระหว่างพระกับศรีกาก็กลายเป็นเรื่องแหละครับ

ก็เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่นำเสนอข่าวมาหลายต่อหลายวัน

วันนี้ทางฝ่ายหญิงก็เปิดหน้าในการไปออกรายการด้วย

ในการที่จะพูดถึงสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ
แล้วก็อดีตพระรูปหนึ่งนะเป็นอดีตพระนักเทศเนี่ยนะครับ
และทีนี้มันก็มีประเด็นดราม่าอะไรมาเยอะแยะเลยนะคุณนะ
ฝ่ายหญิงวันนี้บอกว่าวันนี้จะขอออกสื่อออกรายการ
เพื่อที่จะขอให้สังคมให้อภัยเธอหน่อย

เธอเป็นผู้หญิงเธอกล้าออกมาเปิดความจริงแบบนี้
ก็อยากให้ผู้ชายฝ่ายชายกล้าออกมาเปิดความจริงบ้าง

ส่วนคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้อีกคนหนึ่ง

เพราะว่าหลวงพี่ย้อยเป็นหลวงพี่ที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
ออกมาแฉเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

จนกระทั่งมีการตรวจสอบทางวินัยสงฆ์

แม้กระทั่งกับทิศกาโตะก็ตาม
เพราะว่ากาโตะท่านก็ลาศิกขาออกไปแล้ว

ผ้าเหลืองกลายเป็นคารวาสทั่วไปแล้ว

เพราะว่าสังคมทราบมีการตรวจสอบและผมจบแล้ว
แต่วันนี้ทางฝ่ายหญิงหรือว่านางสาวตอง
จะไปออกรายการทีวี
จะฟ้องผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ดังนั้นเรื่องจะฟ้องผมว่าหมินประมาท

งั้นดังนั้นผมก็ขอออกรายการทีวีบ้าง
เพื่อที่จะชี้แจงกลับ

ก่อนหน้านั้นที่หลวงพี่ย้อยเนี่ย
พอบอกว่าจบกับทิศกาโตะแล้ว
จบกับศรีกาที่มาออกเปิดเผยแล้ว

หลวงพี่เองจะไม่พูดอะไรแล้วใช่ไหม
คือหายไปเลยไม่มีใครติดต่อได้เลย
นักข่าวพยายามติดต่อหลวงพี่ย้อย

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าหลวงพี่ย้อยว่ายังไงนะฮะ
แต่วันนี้เนี่ยคุณนางสาวตองเนี่ย
ก็ไปเจอหมอปลา
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับหมอปลา

เล่าให้ฟังแต่ที่มาที่ไปจุดเริ่มต้น
เลยว่ามารู้จักกับพระนักเทศชื่อดังได้ยังไง

ใช่จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์บนรถเนี่ย

มันเกิดเป็นความสนิทสนมกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ถึงขนาดที่มีอะไรกันบนรถเนี่ยนะฮะ
นางสาวตองก็เปิดเผยเรื่องนี้กับหมอปลาแบบหมดเปลือกเหมือนกัน

ผมตัดเสียงบางช่วงบางตอน
ของนางสาวตองที่คุยกับหมอปลาให้คุณผู้ชมฟังกันหน่อยฮะ
บอกว่าจอดตรงนี้แหละ อ่า พอขับแล้วจอดตรงนี้แหละ เหมือนกับว่าเฮ้ยตรงนี้มันแบบว่ามันมันถ้าเป็นกลางวันมันจะสวยมากเลยนะ เออ พอจอดตรงนี้ปุ๊บตองก็บอกเออเออมา

ตองจับเนี่ยตองบาปไหม ตองผิดไหม คือเราถามเขาก่อน

บอกไม่เป็นไรเจตนาดีนี่คือมานวด

มันก็เป็นการคุยสนทนากันธรรมดา
ตอนที่นวดตอนนั้นเราเริ่มรู้หรือยังว่ามันจะต้องมีเรื่องอย่างว่า

สาบานไม่รู้มันไม่ไม่รู้
มันไม่ต้องไม่ถึงขั้นนั้นแน่นอน
เขาเขาใช้คำพูดว่ายังไงอยู่อยู่พี่ถึงไปนวดให้เขาอะครับ
ก็คือเราเรารู้ว่าเขาปวดเขาบ่นเขาบ่นมาหลายวันมาก

บ่นว่าปวดแบบนั่งรถปวดแล้วต้องไปที่ชุมพรต้องไปไกลๆไปกระบี่ อ่านวดแล้วก็เป็นการพูดคุยกัน อ่าพอเริ่มนวดแล้วยังไงต่อ
คุยกันประมาณสองชั่วโมงประมาณ

อะไรไง ไม่ไม่เขามองเขา
เขามองหน้าตองเขามองหน้าตองแล้วเขาก็แบบพูด
จริงตองไม่ได้อยากมาแฉเนี่ยแต่ว่า เออก็ก็หลังจากนั้นก็แบบว่ามันก็มันก็เป็นบรรยากาศด้วยอยู่กันสองคนด้วย
และช่วงที่มีครั้งแรกหลังจากนั้นก็มีการสนทนากัน
กันเหมือนเดิมเหรอ เหมือนเดิม สนทนากันมากกว่าเดิมก็มีการเรียกมึงเรียกเมียอะไร ขึ้นมา

รู้สึกรู้สึกตลอดแต่ก็คือแบบว่า
แล้วโรคที่เราเป็นอยู่มันดีขึ้นไหม

เพราะ มันขัดกันอะมันขัดกับความคิดว่าแบบว่าเราควรจะทำสิ่งไหนดีระหว่างความถูกต้องกับถูกใจอะ เออนะฮะ
นี่คือบทสนทนาส่วนหนึ่งที่นางสาวตองมีการเปิดเผยให้กับหมอปลาได้รับทราบ
ตั้งแต่เรื่องของจุดเริ่มต้นนะคุณนะ
ทำไมถึงรู้จักกับพระรูปนี้
ก็บอกว่าก็เห็นในไอจีด้วยก็ตามในไอจีด้วย
และเห็นว่าพระท่านก็มีคำเทศที่น่าสนใจ
หลังจากนั้นก็มีการติดต่อในไอจีนี่แหละ
เพื่อที่จะไปถวายของไปถวายอะไรต่างที่วัด
ไปทำบุญที่วัดแล้วมีจังหวะที่แบบเหมือนกับไปวัดไม่ถูก
หลังจากนั้นโทรหาในไอจีแล้วก็กลายมาเป็นที่มา
ในการแลกเบอร์โทรศัพท์กันแลกไลน์กัน
จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถนั่นแหละฮะ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็นางสาวตองก็ออกมาบอกว่า
ตอนนั้นเธอป่วยนะซึ่งอดีตพระรูปหล่อรูปนี้
ก็รู้ว่าเธอป่วยนะฮะเป็นไบโพล่าเป็นอะไรแบบนี้นะครับ
และสิ่งที่พอเกิดเหตุไป หลังจากที่มีอะไรกันบนรถแล้วเนี่ย
พระรูปนี้เปลี่ยนไปทำให้เธอรู้สึกว่าห่างเหิน
แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพระรูปนี้แปลกนะ
เธอก็มีเรื่องที่กลุ้มใจอะไรต่างนานาเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
เธอก็เลยนี่ครับได้มีการพูดคุยกับพระรูปหนึ่ง
นั่นก็คือเรารู้ข่าวกันแล้วหลวงพี่ย้อยเออนะครับ
หลวงพี่ย้อยเนี่ยพระรูปนี้หลวงพี่ย้อยได้ติดต่อเธอมา
แล้วก็ลอบถามเหมือนล่อซื้อเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เธอคิดนะตอนแรกนะ
หลวงพี่ย้อยล่อซื้อเธอว่าจะมาเป็นตัวกลางในการช่วยแก้ปัญหา
ระหว่างเธอกับอดีตพระรูปหล่อนั้นนะครับ
ก็เหมือนมีการแบบสอบถามว่าเป็นยังไงมีเรื่องกลุ้มใจอะไรหรือเปล่า
ถ้ากลุ่มใจก็บอกอัตมาได้นะเดี๋ยวอัตมาจะอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
กลายเป็นประเด็นที่หลวงพี่ย้อยก็ถูกโจมตีว่าหลวงพี่ย้อยเนี่ย
ล่อซื้อศรีการูปนี้เพื่อที่จะเปิดเผยข้อมูลแล้วเอามาเสนอต่อนักข่าว
ทำไมไม่เอาไปเสนอต่อพระผู้ใหญ่ให้พระผู้ใหญ่พิจารณา
เพราะว่านางสาวตองเขาไม่อยากให้เป็นข่าวเป็นคราวออกมาแบบนี้นะครับ
ทีนี้ฮะหลวงพี่ย้อยหรือว่าพระธวัชพล จักรวโรได้ออกแถลงการออกมานะครับ
บอกว่าการออกมาเปิดคลิปเสียงของพระนักเทศชื่อดังกับศรีกา
ก็เพื่อให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริง
หากพระทำผิดจริงก็ต้องปราชิกและศึกจากความเป็นพระ

แต่หากมีพยานหลักฐานและผลสอบสวนไม่ผิด
ก็ทำหน้าที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไปได้
ยืนยันว่าตัวผมเองเนี่ยตัวอัตมาเองเนี่ย
ทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีเจตนากันแกล้งทำร้าย
หรือหวังให้เกิดความขัดแย้ง
และเมื่อศึกแล้วทางพระธรรมวินัยก็ถือว่าจบสิ้น
จึงขอยุติและติดตามและยุติการให้ข้อมูลด้วย
อันนี้ที่หลวงพี่ย้อยเคยพูดออกมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะ ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงพอหลวงพี่ย้อยออกมามาแฉแบบนี้จริงไม่ได้หมดแค่นั้นนะ
เพราะว่าทางเจ้าอาวาสวัยยาวัชกรพระลูกวัดก็ออกมาแฉหลวงพี่ย้อยเหมือนกัน
บอกว่าตอนที่จำพรรษาที่วัดราชบำรุง
ก็ไปผัวพันกับศรีกาจนเป็นเหตุให้ต้องหนีออกจากวัด
แล้วก็มาจำพรรษาที่วัดหน้าพระรานที่นครศรีธรรมราชเหมือนกัน
พอมันกลายมาเป็นประเด็นแบบนี้ก็เลยตามหาตัวหลวงพี่ย้อย
แล้วที่มันก็เป็นข่าวออกมาไงคะว่าหลวงพี่ย้อยหายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่มีใครเจอตัวเลย เมื่อวานนักข่าวทุกสำนักเลย
ตามหาหลวงพี่ย้อยกันเพื่อให้ชี้แจงแต่ก็ไร้วี่แววไม่มีใครพบตัวนะฮะ
กระทั่งกลางดึกเมื่อวานมีคนเห็นหลวงพี่ย้อย
หิ้วกระเป๋าออกจากวัดไม่รู้ไปที่ไหน
จนวันนี้มีข่าวว่าหลวงพี่ย้อยเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อจะไปออกรายการรายการหนึ่ง ค่ะ
ผมเนี่ยดักหลวงพี่ย้อยก่อนเลย
ขออภัยหลวงพี่ย้อยเพราะว่าผมต้องโทรเข้าไป
โทรครั้งแรกหลวงพี่ย้อยก็รับเลยนะเมื่อเช้า
ผมก็แนะนำตัวไปผมสืบสกุลจากไทยรัฐหลวงพี่ย้อย
ผมขอถามหลายประเด็นหน่อยหลวงพี่ย้อยอยู่กรุงเทพเหรอ
ออกรายการใช่ไหมหลวงพี่ย้อยบอกว่าใช่
แล้วก็ถามประเด็นสามประเด็นหลักนะ
ถามเกี่ยวกับหลวงพี่ย้อยถูกฝ่ายศรีกา
เขามองว่าหลวงพี่ล่อซื้อล่อซื้อทำให้ศรีกาเปิดเผยข้อมูล
หลวงพี่ย้อยจะ ตอบศรีกาว่ายังไง
ประเด็นที่สองก็คือประเด็นที่ทั้งคนในวัด
หรือว่าชาวบ้านออกมาเขาเรียกว่าแฉหลวงพี่ย้อยเหมือนกัน
หลวงพี่ย้อยก็มีพฤติกรรมเกี่ยวกับศรีกา
ผัวพันกับศรีกาเหมือนกันจนต้องหนีออกมาเนี่ย
หลวงพี่ย้อยจะว่ายังไง
แล้วก็อีกประเด็นสำคัญหลวงพี่ย้อย
หลวงพี่ย้อยจะทำยังไงต่อกับทิศกาโตะ
ฟังเสียงหลวงพี่ย้อยที่ให้สัมภาษณ์กับผมแล้วกันนะฮะ
มายังไม่จบก็เลยอาจารย์ก็เลยต้องก็ขุดขึ้นมาขึ้นมาอีกอาจารย์ก็เลยเพื่อจะให้กระจ่าง ครับเพราะนั้นเลยเลยต้องออกมาให้กระจ่างครับ อืมประเด็นของพระอาจารย์เองอะครับพระอาจารย์อยากจะบอกว่าไงบ้าง ทุกอย่างเป็น
ความจริงเดี๋ยวก็จะให้ทุกอย่างจะเปิดให้ครับ ครับ จะเปิดหมดเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ ใช่ใช่ใช่เดิมเราไม่
ไม่ได้หนีก็บอกแล้วที่มาตั้งแต่วันนู้นบอกรับสัมภาษณ์ก็แจ้งไปแล้ว ไม่ได้หนีไปไหนก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
เพราะตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัยเออนะฮะ

หมายถึงตรวจสอบพระอาจารย์ด้วยไหมฮะ

ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินนะครับเหมือนอาจารย์นี่เขายุติการฝึกอาจารย์ก็หยุดแล้ว ไม่ว่าไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นอาจารย์ก็
จบทุกอย่างแต่ว่าโยมตองก็เดินหน้าที่จะลุยอาจารย์ก็ที่ต้องเดินตาม
เพื่อที่จะหาความจริงให้ด้วย นะฮะเพราะว่าสรุปแล้วนะหลวงพี่ย้อยกับโยมตองเนี่ยไปออกรายการเดียวกัน
แล้วก็ตอนนี้กำลังถกกำลังเถียงกันอยู่เนี่ยนะฮะ
คือตอนที่ผมถามหลวงพี่ย้อยไปบอกว่าโยมตองเนี่ย

เพราะว่าหลวงพี่เอาเรื่องเขามาเปิดเผยทั้งที่โยมตอง
เขาต้องการให้หลวงพี่แค่เอาไปเปิดเผยกับพระชั้นผู้ใหญ่เท่านั้นเอง

หลวงพี่จะยังไงต่อถ้าเขาฟ้องหมินประมาท

หลวงพี่จะเดินหน้ายังไงต่อหลวงพี่บอกว่า

ต้องชี้แจงให้สังคมเข้าใจว่าเจตนาของหลวงพี่เป็นอย่างไร
อันนี้พอผมถามหลวงพี่ย้อยเสร็จแล้วนะ

ผมโทรศัพท์ไปที่คุณอุ๊บวิริยะ
ถามว่าคุณอุ๊บวิริยะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
วันนี้คุณอุ๊บวิริยะพานางสาวตองไปออกรายการทีวีไงคุณ
นัดแนะกันตั้งแต่เช้าเลยพี่อุ๊บส่งรูปมาให้ดู
บอกว่าตอนนี้อยู่กับตองเขาและกำลังจะไปออกรายการแล้ว
คุณแต่พอคนเห็นภาพนี้คนก็จะบอกว่าโห
พอมันมีเรื่องมีประเด็นพี่อุ๊บก็จะมาอยู่ในซีนด้วยตลอดเลย

บอกว่าที่รู้จักกับนางสาวตองรู้จักกันมานานแล้ว
ตั้งแต่น้องเขาเกิดแล้วนับเป็นหลานด้วยซ้ำ

แล้วผมก็ถามต่อพี่อุ๊บวันนี้พาน้องตองไปออกรายการ

แล้วก็อยากให้ฝ่ายชายออกมายอมรับความจริงด้วย

น้องตองน้องตองอยากจะพูดอะไรกับสังคม
น้องตองตอบว่าไงฟังเสียงทั้งหมดเลยไหม
ทั้งเสียงพี่อุ๊บและเสียงน้องตองนะฮะ ก็ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ครับ ที่เกิดขึ้นค่ะ หลังจากนี้ดำเนินชีวิตยังไงครับ
เดี๋ยวจะก็จะจะมีน้าอุ๊บดูแลค่ะ อืมคอยดูแลอยู่ ครับ กับอดีตพระที่พี่เห็นว่าน้องใบตองก็ให้อภัยเขาไปใช่ไหมครับ เห็นให้สัมภาษณ์ไว้ ค่ะ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมถึงเกิดเหตุการณ์
แล้วก็ความสัมพันธ์กับพระองค์นี้ทิศแล้วเนาะ

ด้วยที่ทำให้เหตุการณ์มันตาลปัตร ก็

แล้วหนูก็จะสามารถอยู่ได้ต่อไป

เพราะว่าอยากให้ตองเขาขอโทษสังคมนะครับ

อุ๊บรู้จักกับครอบครัวนางสาวตองมานานแล้ว

แล้วก็บอกด้วยนะว่าคือเหมือนกับว่าพี่อุ๊บก็พาเข้าวงการบันเทิง

ใช่เพราะนางสาวตองหน้าตาสะสวยนะ
นะครับแล้วเคยพาน้องชายของนางสาวตองไปเดินแบบด้วย
ทีนี้ก็รู้จักกันมานะฮะแล้วพอเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

ก็ได้พูดคุยกับคุณแม่ของนางสาวตองเหมือนกัน

ให้พี่ดำเนินการให้หน่อยในการดูแลลูกสาวให้หน่อยนะครับ
แล้ววันนี้แม่ของนางสาวตองก็เดินทางมาจากนครศรี
ขึ้นกรุงเทพเหมือนกันนี่พี่อู๋ก็ชี้แจงแบบนี้

แต่พี่รู้จักเขาเป็นหลานด้วยซ้ำนะครับ
แล้วทีนี้อีกประเด็นนึงก็ถามว่าสรุปแล้วนางสาวตอง
จะฟ้องร้องหรือแจ้งข้อหาอะไรกับทางด้านของหลวงพี่ย้อยไหม

มาแค่ขอขมาหลวงพี่ย้อยในรายการเท่านั้นเอง
เรื่องที่ผ่านมามันจบไปนะครับ
และอย่างหนึ่งจะไม่มีการแจ้งฟ้องหมินประมาท
หรือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอะไรกับหลวงพี่ย้อยเลยนะครับ
แต่กับคนในโซเชียลอาจจะมีอาจจะมีฟ้องหมินประมาท
บอกว่าเกลียนโซเชียลที่เข้ามาด่าทำให้เธอเสียหาย

อันนี้เป็นความคืบหน้าของประเด็นของทิศกาโตะ

แต่ตอนนี้ติดต่อทิศกาโตะสายว่างนะ
แต่ไม่ได้รับสายไม่มีใครรับสายนะฮะ
เดี๋ยวมีเพิ่มเติมยังไงอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ ครับ